มีวงอยู่วงหนึ่งที่บ้านหลังหนึ่งเขาก็ตั้งวงกินเหล้ากันไปมานะฮะ
พอกินเหล้าปุ๊บมันก็มีความไม่เข้าหูกันเกิดขึ้น
คือบางทีมันก็เริ่มพูดจาอะไรไม่ยั้งคิดบ้าง
มีความขัดแย้งเกิดขึ้นถึงแม้เป็นญาติกันก็ตาม
ญาติที่เป็นรุ่นน้องโมโหเอาปืนลูกซองยิงญาติรุ่นพี่
ตายคาที่เลยครับญาติกันนะนะฮะ
มันพิษเกิดจากเรื่องของเหล้านี่แหละคุณผู้ชม
ตำรวจสภอาวนางที่กระบีลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์บ้านไม้ชั้นเดียว
ที่ตำบลเขาทองอำเภอเมืองที่บริเวณหน้าบ้านมีโต๊ะม้าหินอ่อนนั่งตั้งอยู่
แล้วก็มีแก้วเหล้าอยู่นะครับแล้วก็มีกองเลือดอยู่กองใหญ่เลยกระจายอยู่บนโต๊ะครับ
หากออกไปสักยี่สิบเมตรนะฮะมีปลอกกระสุนลูกซองหนึ่งปลอกตกอยู่ก็เก็บไว้ทั้งหมดนั้นเป็นหลักฐานนะครับ
ผู้ตายคือนายชัยนรงศรีสุพรรณเลศอายุห้าสิบแปดปีเป็นผู้จัดการทกศสาขาครองท่อมที่กระบี่
ถูกยิงเข้าที่แก้มอะคุณ แก้มซ้ายแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายเนี่ยเดินทางมาร่วมงานเลี้ยงปีใหม่กับญาติญาติที่บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านญาติด้วยกัน
ผู้ก่อเหตุคือนายธวัชชัยอายุสามสิบแปดปีเป็นญาติของผู้ตายเองไปร่วมงานเลี้ยงปีใหม่ด้วยกัน
ระหว่างที่ทุกคนกำลังดื่มกินร้องเพลงกันอย่างสนุกสนานครับผู้ตายแยกออกไปนั่งคุยกับญาติตรงจุดที่เกิดเหตุนี่แหละ
ระหว่างนั้นนะฮะนายธวัชชัยญาติที่เป็นรุ่นน้องห่างกันลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยออกไปจากงานเลี้ยงแล้วกลับมาพร้อมกับปืนลูกซองยาว
ญาติญาติพยายามวิ่งไปแย่งปืนแต่ตัวผู้ก่อเหตุขี่รถหลบหนีไป
แล้วก็คาดว่าตอนนี้คนยิงน่าจะไปหลบที่บ้านเพื่อน
ในพื้นที่อยู่ระหว่างการติดตามหาตัวอยู่

ที่แบบมาเจอกันจะมีเรื่องที่มันแบบดี
กลายเป็นมาฆ่ากันเองนะครับ